คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ยังถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ

เป็นคอนเสิร์ตใหญ่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี
เมื่อวานนี้เป็นวันสุดท้ายของการจัดงานนะคะ

ก็คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่บอกว่ามีประชาชนเขาไปร้องเรียน
เกี่ยวกับมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้าภายในงานคอนเสิร์ตว่าอาจจะไม่รัดกลุ่มมากพอ
โดยงานที่เกี่ยวข้องเขาพิจารณาแล้วมีคำสั่งให้ปิดสถานที่และยกเลิกการจัดงานคอนเสิร์ต

โดยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาอีกรอบหนึ่งยืนยันคำสั่งเดิม
ปิดสถานที่แล้วให้ยุติงานคอนเสิร์ต

แต่งานคอนเสิร์ตเลิกจริงประมาณสี่ทุ่มได้

ว่าสองมาตรฐานหรือเปล่าสำหรับคำสั่งที่ออกมา

โอ๊ะโอ๊ะไม่จะลืม
หลังจากมีการประกาศสั่งให้ยกเลิกการจัดงานนะคะ

ก็คนที่เขาไปร่วมงานบางส่วนก็ไม่พอใจ
ก็ยังร้องเพลงกันอยู่อย่างที่เห็น
ตอนเดินกลับออกมาก็ยังเต้นไปด้วยร้องเพลงไปด้วย
เดี๋ยวจะมีภาพมีรถยนต์นะคะ
เปิดเพลงแล้วก็คนก็เต้นไปร้องเพลงไป

คือมันมีที่เดินออกนะฮะช่วงนี้ มันมีประเด็นที่ว่าคนเขาสงสัย
ว่าที่มีคำสั่งให้ยกเลิกงานคอนเสิร์ตนี้อืม
เป็นเพราะว่าศิลปินที่ไปขึ้นเวทีร้องเพลงในงานคอนเสิร์ตนี้
เป็นศิลปินที่ออกมาแสดงจุดยืนเรื่องของการต่อต้านรัฐบาลหรือเปล่า
เป็นการตั้งข้อสังเกตนะคะว่ามันเป็นประเด็นการเมืองไหม
หรือว่าระหว่างเวลาแสดงคอนเสิร์ตบางทีก็มีการชูสามนิ้วบ้างก็มี
แสดงท่าทีก็มีมันจะเกี่ยวกันหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ทีนี้ก็เลยมีการไปเปรียบเทียบกับงานอื่น
ในโลกโซเชียลบอกว่าโอ้โหตั้งหลายงานที่เขาจัดไปแล้ว
คนก็เยอะทำไมถึงจัดได้
อันนี้เป็นภาพตอนออกมาแล้วก็รถคันนี้

ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เขาเดินเดินกลับกันแล้วที่รู้ชัดเจนแล้วว่า
ปิดแล้วล่ะเลิกแล้วปิดแน่นอน เป็นช่วงกลับค่ะ
แล้วก็คลิปนี้แชร์อยู่ในโลกโซเชียลเยอะมากนะคะ
ก็คือสะท้อนให้เห็นถึงอารมณ์ความรู้สึก
ของคนที่ไปร่วมงานคอนเสิร์ตแล้วเขาก็ไม่พอใจ
ที่สั่งให้ยุติคอนเสิร์ตนะคะครับ
เขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าตั้งหลายงาน
งานกาชาติทุ่งศรีเมืองอุดรธานี
คนก็ไปเยอะก็มีคอนเสิร์ตเหมือนกัน
งานฤดูหนาวปากช่องนี่ค่ะ

ใช่ค่ะเขาบอกว่าที่อื่นคนก็เยอะแบบนี้

ช่วงเวลาเดียวกันก็ยังจัดได้

ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาที่ไปเปิดงาน
ทีมงานที่ไปไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยด้วยซ้ำ
ก็เลยถามกลับไปว่ามันสองมาตรฐานหรือไม่
แล้วก็ยังมีตารางงานฤดูหนาวของจังหวัดนครราชศรีมาอีกตั้งหลายงาน
คิวยาวไปจนถึงยี่สิบสี่ธันวาคมช่วงคริสต์มาส
แล้วงานอื่นที่กำลังจะจัดจัดได้ไหม
คือความจริงทางจังหวัดได้ชี้แจงในเบื้องต้นไปแล้ว
งานเนี่ยจัดคืนแรกไปก่อนแล้วคือวันเสาร์ ค่ะ
แต่ว่าวันนั้นรู้สึกว่าจะมีผู้ที่มาเที่ยวงาน
จะมาดูคอนเสิร์ตแล้วตรวจวัดอุณหภูมิแล้วมีไข้

เมื่อวานเนี่ยไทยรัฐนิวโชว์ก็ชี้แจงไปว่า
ทางที่จัดงานทางหน่วยงานในพื้นที่ก็ยืนยันไปแล้วว่า
ผู้หญิงคนนั้นกับเพื่อนเจ็ดคนเนี่ย ไม่ได้มีใครป่วยโควิด
คือตรวจแล้วผลเป็นลบไม่ติดโควิดสิบเก้า
แต่เขาก็พิจารณาเรื่องมาตรการป้องกันต่าง
ใช่เพราะเขาบอกว่าประชาชนคนในพื้นที่ร้องเรียนไป
ก็เลยให้ปิดเมื่อคืนนี้นะครับ
แต่ว่ากว่าจะอุทงอุทธรณ์กันกว่าจะสั่งปิดก็คือสี่ทุ่มนะฮะ
นายอนุทินชาญวิรากูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ

ตำหนิการจัดงานคอนเสิร์ตบิ๊กเมาเท่นนะครับ
บอกว่ามีคนจำนวนไม่น้อยที่ไม่ใส่หน้ากากอนามัยไม่เว้นระยะห่าง
ก็เลยทำให้ชาวเน็ตเนี่ยเขาเอาภาพของนายอนุทิน
ที่ไปร่วมงานมรดกโลกที่พระนครศรีธุยาเอามาแชร์
บอกว่าเอ๊ะแล้วคุณอนุทินเองก็ไม่เห็นใส่หน้ากากอนามัย

นายวิโรธลักษณะอดิศรสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
บอกว่าเวลาที่คุณอนุทินติติงงานคอนเสิร์ต

ว่าละอายใจอะไรหรืออะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
วันนี้นายอนุทินได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
บอกว่าการสั่งยกเลิกงานคอนเสิร์ตบิ๊กเมาเท่นนั้น
หากการจัดงานได้วางแผนล่วงหน้าเชื่อว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้
จะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นอย่างเช่นมีผู้มาร่วมงานมากเกินไป
ซึ่งผู้จัดต้องทำตามขั้นตอนพร้อมยืนยันว่าไม่มีเรื่องทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง
นี่เป็นการตัดสินใจระดับจังหวัดอยู่นอกเหนืออำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขหรือว่ารัฐบาล
ซึ่งที่เขาจัดงานก็บอกไปเพียงแค่ว่าการจัดคอนเสิร์ตเนี่ยให้ระมัดระวังและมีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า เท่านั้น ค่ะ
ทีนี้ก็มีคำถามมองไปถึงนู่นเลยฮะเขาดาวน์ปีใหม่เนี่ยคุณเขียนมาสอนท่านผู้ชม

ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปกติต้องมีงานโอ้โหใช่ไหม

เขาดาวน์ปีใหม่นะครับเพราะสถานการณ์โควิดสิบเก้าในไทย
ยังไม่มีการแพร่ระบาดระลอกสองนะครับรัฐบาลก็สนับสนุนให้จัดนะครับ
แต่เนื่องจากปีนี้จะเป็นปีใหม่ที่ไม่ใช่สภาวะปกติ
เพราะฉะนั้นแต่ละงานย่อมรู้อยู่แล้วว่ารูปแบบการจัดงานนั้นควรจะจัดอย่างไร
ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครราชศรีมา
มีคำสั่งให้ปิดพื้นที่ไม่ให้จัดคอนเสิร์ตตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับ
แต่ว่าก่อนจะอุทธรณ์กันอะไรกันก็มีการแสดงไปถึงสี่ทุ่มนู่นนะฮะ
ซึ่งหัวเรือใหญ่ในการจัดงานคือปาเต็ดยุทธนาบุญอ้อมนะครับ
บอกว่าขอโทษที่ทำได้แค่นี้
ที่ระบุว่ายกเลิกการแสดงคอนเสิร์ตในเวลาสี่ทุ่ม
สำหรับคนที่ซื้อตัวเข้าไปดูคอนเสิร์ตแล้ว
ที่อยากจะขอเงินคืนก็สามารถมีการดำเนินการได้ตามขั้นตอนนะคะ

วันนี้ค่ะนายจักริดศรีสุวรรณนิติกรสาธารณสุขจังหวัดนครราชศรีมา
ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการ
ให้เข้าแจ้งความคนจัดงานค่ะเป็นความผิดตามพรบโรคติดต่อ
มีบทลงโทษก็คือจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท

ด้านพลตำรวจรีพรชัย นวลชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา
เพื่อให้มีการยุติการแสดงครับผู้จัดเขาก็ให้ความร่วมมือ
แต่เขาขอเวลาในการเคลียร์พื้นที่ค่ะ
เพราะว่าคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยกว่าสามหมื่นคน
ถ้าหยุดพร้อมกันทั้งหมดทั้งแปดเวที
แล้วคนแตกฮือกันออกมาเนี่ยจะยิ่งโกลาหล
ก็เลยสั่งปิดสั่งยุติไปตอนเย็นกว่าที่จะปิดงานได้จริงสี่ทุ่มคือมันต้องใช้เวลาเคลียร์พื้นที่
ตำรวจบอกว่าตำรวจก็จะต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วค่ะไม่มีข้อยกเว้น
ก็ต้องเชิญคนจัดงานมารับทราบข้อกล่าวหาต่อไปนะคะครับ
ก็เรื่องนี้นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีนะครับบอกว่าการยกเลิกคอนเสิร์ตเนี่ย
เป็นการพิจารณาของสาธารณสุขจังหวัดนะครับ เพราะว่าผู้ราชการจังหวัดมีอำนาจนะฮะ
ในการที่จะพิจารณาได้ส่วนรัฐบาลมีหน้าที่ในการปลดล็อกการจัดงานต่างๆให้
แต่ถ้างานไหนจังหวัดไหนไม่ปฏิบัติตามก็ต้องปิดนะฮะท่านนายกบอกนะครับ
พลเอกประยุทธ์บอกว่าสิ่งสำคัญก็คือการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
นี่เป็นหน้าที่ของแต่ละพื้นที่นะครับซึ่งก็จะทำลักษณะเดียวกัน
ส่วนการจัดงานคอนเสิร์ตการแสดงต้องมีกติกา รวมถึงนู่นด้วย
วันเขาดาวน์เนี่ยฮะฉลองปีใหม่เนี่ยนะฮะงานเขาดาวน์ปีใหม่ก็ต้องมีกติกา
พลเอกประยุทธ์ยืนยันว่าการสั่งยกเลิกคอนเสิร์ตไม่มีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง
เพราะว่าตัวเองไม่ได้ขัดแย้งกับใครไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งกับใคร
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าในคอนเสิร์ตมีกิจกรรมอะไรบ้างไม่ได้ติดตามเรื่องนี้เลย
เพราะฉะนั้นไม่ได้สั่งยกเลิกสั่งปิดงานคอนเสิร์ตเพราะเรื่องการเมือง
ทีนี้ค่ะมาดูภาพรวมของสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันหน่อยนะคะ
ผู้ป่วยที่จังหวัดเชียงรายวันนี้เนี่ยมีผู้ป่วยรายใหม่หกราย
เป็นเพศหญิงอายุ สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด ปี สี่ ราย

อายุระหว่าง ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ
เดินทางเข้ามาทางช่องทาง
ด่านสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สอง
เมื่อสิบเอ็ดธันวาคมตรวจพบเชื้อ
เมื่อช่วงวันที่ สิบสอง สิบสาม ธันวาคมค่ะ
ทำให้วันนี้มีผู้ป่วยสะสม
รวมแล้วห้าสิบสองรายนะคะ
บอกว่าผู้ป่วยรายใหม่ที่พบหกรายเนี่ยค่ะไม่มีอาการ ไม่เสี่ยงสัมผัส
เพราะเป็นชุดเดียวกันกับที่เข้ามาจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดคนที่แจ้งเข้ามาเมื่อสิบเอ็ดธันวาคม
เป็นการเข้ามาอย่างถูกต้องก็เลยเข้าสู่สถานกักโรคที่รัฐจัดให้ทันที
ไม่ได้มีการเสี่ยงสัมผัสที่ไหนอย่างไร
สำหรับยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในวันนี้ทั้งหมดในประเทศนะคะ
พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม ยี่สิบแปด ราย
จำนวนนี้มี ยี่สิบเจ็ด ราย
กลับมาจากต่างประเทศแล้วก็เข้ามาในสถานกักโรคของรัฐ
เป็นผู้ติดเชื้อในประเทศหนึ่งราย
ทำให้ยอดผู้ป่วยสะสม สี่พันสองร้อยสามสิบเจ็ด ราย
รักษาหาย สิบเจ็ด ราย เสียชีวิตยังคงที่ หกสิบ ศพนะคะ
ส่วนผู้ป่วยหนึ่งรายที่เป็นเพศหญิงอายุยี่สิบเจ็ดปี
ที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์วันนี้ถือเป็นรายที่เจ็ด
มีประวัติเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้
และทำงานร่วมกับผู้ป่วยรายที่สี่เมื่อวันที่สี่ธันวาคม
พักอยู่ในห้องเดียวกันกับผู้ป่วยรายที่หกในวันที่ห้าและเจ็ดธันวาคม
วันที่แปดได้เก็บเชื้อตรวจแต่ไม่พบ
ก็เลยพักในพื้นที่กักตัวในโรงพยาบาล
สิบสองธันวาคมตรวจเชื้ออีกครั้ง
แต่คราวนี้พบเชื้อโควิดสิบเก้าค่ะ ครับ
ไม่ประมาทกาศอย่าตกนะฮะ ระวังเรื่องมลพิษเพิ่มเติมด้วยช่วงนี้ ใช่ค่ะ